เรื่องราวในโลกโซเชียลผู้ใช้เฟซบุ๊คคนหนึ่ง

มีรถเก๋งสีแดงขับมาปาดหน้า

นิ้วก้อยรักกันนิ้วอย่างนี้ไม่ใช่
นิ้วกลางฮะชูนิ้วกลางให้

อ้างตัวผมชื่อชัดตลาดไทย

ตาดูด้วยใครคุมแถวเนี้ย รู้จักว่าใช้ตลาดไทยอะ

เอากูก็ได้เอาไหมเดี๋ยวเอาลูกพี่กูเนี่ยอยู่สายเซียเนี่ยเอามาล่ะ ไม่ต้องลูกพี่หรอกตัดหน้าผมเมื่อกี้เนี่ย ยังไล่กับหัวเหรอ ดูติ๊กเกอร์ด้วยรถใคร ไม่ต้องใส่ รถ ตาดูด้วยใครคุมแถวเนี้ย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ไหนอย่างไร

เกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมที่ผ่านมา

ขณะที่แฟนนุ่มกำลังขับรถไปส่งที่ทำงาน
โดยใช้เส้นทางถนนโรจนะมุ่งหน้าถนนสายเอเชีย

พพึ่งพพานเจ็ดสามแปดเจ็ด เชียงใหม่
ขับมาด้วยความเร็วแล้วก็ปาดหน้าบีบแตร่ใส่
แล้วก็ยังขับสายไปสายมาอยู่ข้างหน้า
จากนั้นก็ลดกระจกลงชูนิ้วกลางให้
แฟนของเธอก็ชูนิ้วกลางกลับ

จะให้ชูนิ้วก้อยกลับได้ยังไงนะฮะ
เขาบอกแบบนี้ก็ต้องชูนิ้วกลางกับ
พอเข้าถนนสายเอเชียรถคันสีแดง

แล้วก็ลงจากรถมาตะโกนด่าทอ
ถ้อยคำหยาบคายตามคลิปนี่แหละครับ
ต่อมานะฮะนายชัดชัยกิติชัยอายุห้าสิบเจ็ดปี
ชาวจังหวัดพระนครสิทธิยาหรือว่าชัดตลาดไทยตัวจริง

พนักงานสอบสวนสพพระนครสิทธิยา

ไปก่อเหตุขับรถยนต์ปาดหน้าคนอื่น
แล้วก็ลงไปท้าทายข่มขู่ผู้เสียหายที่เป็นผู้หญิง
จนทำให้ตัวเองเสื่อมเสียชื่อเสียง

ในหน่วยงานสมาคมอายุทยารวมใจ

และเป็นถึงพอมูลิธิ

ตามที่ปรากฏในคลิปครับ

ก็ยังโทรศัพท์พูดคุยกับเจ้าของคลิป

ไม่ใช่คนที่ปรากฏในคลิปนะ

ผมเป็นคนชอบช่วยเหลือสังคม

เป็นจิตอาสาช่วยเหลือคนมานับไม่ถ้วน
ช่วงน้ำท่วมผมก็ออกช่วยเหลือ

วัยรุ่นหลายคนรู้จักกันดีด้วย
ดังนั้นตัวเสียชัดเอง

แล้วก็ผู้ได้รับความเสียหายทั้งสองคน

ไปเข้าแจ้งความแล้วเหมือนกันนะครับแต่ว่าเรื่องของเสียชัด
มันก็เคยเป็นข่าวเป็นคราวมากับหลายเหตุการณ์มาแล้วนะ
คนก็เลยติดตามพฤติกรรมหรือว่าติดตามเสียชัดมาด้วย

พอเห็นเหตุการณ์นี้ก็ตอนแรกไม่แน่ใจเหมือนกัน
เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าพอเสียชัดเข้าไปเข้าแจ้งความแล้ว
ก็เป็นที่รู้แน่ชัดแล้วไม่ใช่ตัวเขาในคลิปนะครับ